ท่านผู้ชมครับมีวินจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะ
ที่เขาโพสต์เรื่องของคุณป้าคนหนึ่งค่ะนะ
ชอบขับรถแล้วก็ปาดซ้ายปาดขวาล่าสุดก็ไปชนแกรปไบท์
เดี๋ยวไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ไว้ไปกับขี่มาได้ไงวะแบบเนี้ย

เอาแคตเตอร์เด็ก

บอกว่าป้าคนนึงเนี่ยขับรถเฉียวชนกราฟไบท์
แล้วก็ลงมาว่าแกรปไบท์เขา
สุดท้ายก็เหมือนกับมาขัดมาดูรอย

ที่สำคัญคือเขาเป็นห่วงว่าเออป้าแกสภาพจิตใจเนี่ยพร้อมขับรถออกมาบนท้องถนนหรือเปล่า
ก็เลยโพสต์ไว้เพื่อเตือนภัยกันนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นหน้าหมู่บ้านชัยพฤกษ์ถนนบางกรวยไซน้อยนะคะที่อำเภอบางบัวทอง
เจ้าของโพสต์บอกว่าคุณป้าคนนี้ค่ะขับผ่านเส้นนี้ตลอด
ถ้ามีรถขวางนะก็จะบีบแร่ไล่เปิดกระจกด่านะคะ
เจ้าของโพสต์บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อย
เนี่ยค่ะเขาเรียกกันป้ามหาภัยป้าสีฟ้า

อะไรอย่างเงี้ยบ่อยอะค่ะก็เลยไม่รู้ว่าแกมีอาการป่วยอะไรสักอย่างหรือเปล่า
หรือว่าถ้าคุณป้าจะชี้แจงอะไรก็บอกกันได้นะฮะ
หรือญาติพี่น้องยังไงอาจจะต้องดูหน่อยว่า
อมันไปบนท้องถนนแล้วมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะ